ส่วนใครที่ชอบเที่ยวนะไปเที่ยวกันดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวทะเล
เพราะผมไม่อยากให้คุณไปเที่ยวกับเขา ทำไม?
ถ้าคุณไปกับเขาเดี๋ยวผมก็อยู่คนเดียว
เอ้าแต่ถ้าไปที่นี่ลงใต้ไปทะเลที่นี่แล้วก็มีทั้งทะเลมีทั้งเขา
นี่เลยครับที่จังหวัดสงขลาไปที่เขาล่อน

ตรงนี้นะมันเป็นเนินเขาเล็กไม่สูงมากนะครับ
อะเป็นไงอย่างที่ผมบอกมีทั้งทะเลมีทั้งเขา
แล้วนี่ขึ้นไปข้างบนคุณจะได้เห็นอะไรนอกเหนือจากต้นมงต้นไม้เขาบอกว่าเห็นวิว
ที่อยู่ในทะเลและชายหาดแหลมสมิลาที่มันอยู่ไกลออกไปแบบสุดลูกหูลูกตา
สวยงามไหมล่ะ สวยงามนะครับดูสินี่แล้วสิ่งที่น่าค้นหาอีกอย่างคืออะไรรู้ไหม

เจดีเขาล่อนเฮ้ย
เป็นเจดีเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยราชการที่ห้านู่นครับอายุกว่าร้อยปี
คือตามประวัติศาสตร์เขาเล่าขานสืบต่อกันมาว่าชาวบ้านเนี่ยนะบอกว่าเจดีแห่งนี้มีอาถรรพ์
สร้างยังไงก็ไม่เสร็จทุกครั้งเพราะเวลาที่จะสร้างยอดเจดีย์นะจะถูกฟ้าผ่า

ไม่ค่อยแหลม ใช่ครับก็เลยชาวบ้านบอกเอางั้นปล่อยไว้แบบนี้เถอะ
สร้างทีไรก็ไม่เคยเสร็จสักทีนะครับก็เลยทิ้งไว้แบบนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ทั้งนี้ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเจดีเนี่ยมีทองเก็บไว้
เล่าให้ฟังเฉยนะไม่ใช่ชาวบงชาวบ้านฟังแบบนี้จะไปขุดทงขุดทอง
ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นนะครับแล้วนอกจากนี้นักท่องเที่ยวเนี่ย
นอกจากจะได้ขึ้นไปชมวิวแล้วก็ชมเจดีเก่าแก่บนเขาล่อนแล้วนะ
ยังได้ไปเที่ยวชมชายหาดสกอมหาดพร้าวที่อยู่ใกล้กัน
หรือว่าจะลงเรือไปเที่ยวชมเกาะขามเกาะกลางทะเลที่อยู่ไม่ไกลกับชายหาดได้ด้วย
ที่สำคัญจุดตรงนี้ใครจะไปรู้ บางคนไม่รู้แต่บางคนก็รู้
แต่จะเล่าให้รู้ไปเลยก็คือดำน้ำดูปากการังตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลของจังหวัดสงขลาที่น่าสนใจ
เชิญชวนให้มาเที่ยวกันนะครับโดยชายหาดสกอมเนี่ยเดินทางด้วยการเดินถนนสายเอเชีย
อยู่ระหว่างอำเภอจนะกับอำเภอเทพาเดินทางสะดวกครับเช้าไปเย็นก็กลับได้
เที่ยวแบบนี้ผมบอกเลยนะน่าไปจริงๆนะที่จังหวัดสงขลาหลายๆที่ในประเทศไทยยังมีอีกหลายที่ที่ยังไม่ได้สัมผัสควรจะต้องลองไปนะครับ